และพ่อแม่ของเด็กเองยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับครูให้ถึงที่สุด
หลังลูกถูกทำร้ายร่างกายจนเขียวช้ำ
แล้วอ้างว่านี่คือการหยอกเล่นนะคะ
คุณผู้ชมคะตามภาพนี้เลยหยอกเล่นหรือเปล่า
แต่ตัวเด็กเขียวช้ำเป็นจ้ำแบบนี้
ดูภาพสิเจ็บขนาดไหน

เด็กชายคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายอะ
แล้วเป็นรอยเขียวเป็นรอยช้ำที่แขนที่ขาด้านซ้าย

ครูต้องย้ายหรือไม่ก็ลาออก
ผู้บริหารต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้
โรงเรียนแห่งหนึ่งตรงข้ามศาลากลางสุพรรณบุรี
ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับแม่ของเด็กชายผู้เสียหายค่ะ
เธอเล่าว่าลูกชายอายุสิบสองปีเรียนอยู่มหนึ่ง
ซึ่งเธอไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายถูกทำร้าย
กระทั่งมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีโทรมาแจ้งเรื่องนี้
จากนั้นมีการนัดเจอกับทีมงานของมูลนิธิค่ะ

ก่อนแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าทางโรงเรียนนะคะได้มีการเรียกครูมาตักเตือน

แต่ว่าทางครอบครัวอยากให้ครูเนี่ยย้ายออกไปนะคะ

ถูกทำร้ายเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคือวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ตอนนั้นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
แล้วจู่ครูก็เดินมาต่อยเจาะยางอย่างแรง
เจาะยางเลยเหรอ ต่อยเจาะยางเด็กเล่าอย่างนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครูเคยทำแบบนี้มาแล้วสามครั้งอะ
ไม่ใช่ครั้งแรกทำมาสามครั้ง

หลังจากนี้เด็กบอกไม่อยากไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ขณะที่พี่ชายของผู้เสียหายก็บอกนะคะว่าเป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนแห่งนี้
แต่ก็ไม่เคยเจอครูที่กระทำแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
มองว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นการทำร้ายร่างกายค่ะ

จึงอยากให้ผู้บริหารโรงเรียนนะคะ

พร้อมยืนยันว่าทางครอบครัวจะเอาผิดครูให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ